สวัสดีครับถือว่าเป็นข่าวที่คนหวงแหนป่าคนรักผืนป่า หายใจหายคอโล่งจมูกขึ้น กับหัวข่าวที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้นี่ดูหัวข่าวนี้ กรมป่าไม้ ต้องเชือดปารีณา กฤษฎีกาชี้แล้วครับ
ย้อนหลังกลับไปก่อนหน้านี้อย่างที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า เรื่องนี้ แยกความเห็นออกเป็นสองทาง
ทางที่หนึ่ง บอกว่า ที่ดินหกร้อยแปดสิบสองไร่เมื่อสปก.ยึดคืนแล้วก็จบ ไม่ต้องถูกดำเนินคดี ถือว่าการยึดคืนนั้นเป็นการลงโทษเพียงพอแล้ว

ความเห็นที่สอง เขาบอกเฮ้ย ยึดคืนแล้วจบไม่ได้มันต้องดำเนินคดีด้วยเพราะเคยมีตัวอย่างมาแล้วในอดีตมีบรรทัดฐานไว้แล้วศาลฎีกาตัดสินไว้แล้วแบบเดียวกันนี่แหละ จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยตกลงจะเอาแบบไหน เรื่องก็ไปค้างอยู่ในกฤษฎีกา ถ้าเป็นไปอย่างหัวข่าวที่ว่านี้ ก็จบ ขอดูเนื้อข่าวที่

ยึดคืนแล้วไม่พอ คุณปารีณาไกรคุปจะต้องถูกดำเนินคดีด้วย นี่กฤษฎีกาชี้แล้วนะ ก็สอดสอดคล้องกับบรรทัดฐานของศาลฎีกา ที่เคยลงโทษไว้แล้ว อันนี้ไม่ต้องสงสัยแล้ว
คำถามต่อมาก็คือว่าจากนี้ไปเนี่ย จะนานแค่ไหน ถึงจะดำเนินการ ไปตามคดีได้

ก็เป็นข่าวเอามารายงานให้ฟังแล้วว่าเนื่องจากคุณปรินาเนี่ย เป็นส
สสสเนี่ยเวลาถูกดำเนินคดีเขามีเอกสิทธิ์ ในช่วงสมัยประชุมสภาเนี่ยใครเอาตัวไปทำอย่างอื่นอะไรไม่ได้
อันนี้ เป็นกฎเกณฑ์ของสภามานานแล้วตั้งแต่อดีต เว้นแต่ว่าเจ้าตัวเขาไม่ประสงค์จะขอให้มีเอกสิทธิ์คุ้มครอง ก็ดำเนินคดี มารายงานตัวมาให้ปากคำได้ แต่กรณีอย่างนี้ถ้าคุณปรินา ขอใช้สิทธิเอกสิทธิ์คุ้มครอง ก็ต้องรอว่า ให้สภาปิดสมัยประชุม ตำรวจถึงจะมีหมายเรียกให้คุณปรินามาให้การ
จากสำนักงานปฏิรูปที่ดิน ว่าวันที่เก้ามกราก็มารือนี้ผู้อำนวยการกองจัดรูปที่ดินของสปก.ส่วนกลาง พร้อมด้วยฝ่ายกฎหมายเขาจะลงพื้นที่ฟาร์มไก่เขาสนฟาร์มเนื้อที่กว่าหกร้อยแปดสิบสองไร่ ที่อำเภอจอมบึง ที่ยึดคืนมาจากคุณปรินานั่นแหละ เขาไปเพื่อจะตรวจสอบรายละเอียดสิ่งปลูกสร้างอาคารสำ
งานโรงเรือนเลี้ยงไก่บ้านพักคนงานภายในพื้นที่ ไปสำรวจอีกทีว่ามีกี่หลัง พอรู้แล้วเนี่ยคำถามก็คือต้องดูว่าจะเอาไว้หรือส่วนใดต้องรื้อทิ้ง
อันนี้เพื่อจะนำพื้นที่มาจัดสรรให้เกษตรกรยากจน ตามคุณสมบัติที่ได้สิทธิที่ดินทำกินตามนโยบายของที่ดินแห่งชาติ
ทั้งหมดเนี่ย จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
คือเรียกว่าไปเคลียร์พื้นที่จัดแปลงใหม่
ตรงนั้นก็จบไปคำถามตามมาอีก
แนวโน้มคดีจะเป็นยังไง
ถามกันตรงเลยว่าเรื่องนี้
จะมีการอุ้มโอบอุ้มจะช่วยเหลือ
จะไม่ทำให้คุณปรินาติดคุกเนี่ย
มีช่องทางยังไงได้บ้าง
อันนี้พูดตรงคนก็ห่วงกันเยอะ

คล้ายทรงมันจะออกมาเป็นแนวนั้น
เมื่อวานนี้คุณวีระสมความคิด
บอกผมในรายการนี้แหละ

แต่คุณวีระบอกว่ามันได้ยินเสียงแวว
มีตำรวจระดับผู้ใหญ่พอสมควร มากระซิบกับคุณวีระว่า
คอยดูให้ดีเถอะ คดีของคุณปรินาเนี่ย มันจะจบลงโดย
ตำรวจสั่งไม่ฟ้อง และอัยการก็เห็นด้วยกับตำรวจ ก็คือ
สั่งไม่ฟ้อง ผมก็บอกเฮ้ย มันจะกล้ากันถึงขนาดนั้นเชียว
เหรอ มันเป็นไปได้ยังไงที่จะทำถึงขนาดนั้นอ้าวผมก็
ยกหูคุยกับคุณดำรงพิเดช อดีตรองอธิบดีกรมป่าไม้อดีต
อธิบดีกรมอุทยาน และตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าพรรครักผืนป่า ถาม
ว่าเป็นไปได้ไหม ถ้าจะช่วยกันโดย โดยในชั้นของไม่ต้อง
ถึงศาล เอาแค่ว่าในชั้นตำรวจอายการเนี่ยเห็นตรงกันว่า
สั่งไม่ฟ้องด้วยเหตุผลนั้นเหตุผลนี้แล้วแต่จะว่ากันไป
คุณดำรงพิเดชบอกว่า ทำอย่างนั้นเนี่ย เจ๊งเลยใครเจ๊ง
รัฐบาลเจ๊ง ใครเจ๊งอีก องค์กรตำรวจกับองค์กรอัยการจะ
ตอบคำถามสังคมได้ยังไงเพราะยังไงครับ เพราะในอดีต
เนี่ยคนที่ทำแบบนี้ คนที่ทำเหมือนปารีณาเนี่ย ติดคุกมา
ก็เยอะ กำลังถูกดำเนินคดีคาราคาซังอยู่ก็เยอะ อ่าแล้ววัน
หนึ่งคนทำเหมือนกัน ตำรวจกับอายการสั่งไม่ฟ้องสมมุติไป
อย่างนั้น คำถามก็คือแล้วแล้วบรรทัศน์มันอยู่ตรงไหนล่ะ
ครับ บรรทัศน์มันอยู่ตรงไหนล่ะฮะ แล้วต่อไป ถ้าใครทำแบบ
นี้อีกเจ้าหน้าที่จะไปบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่
จะทำยังไง ก็เพราะมีตัวอย่างมาแล้วว่าเห็นไหมคุณจับ
กลุ่มไปเขาก็สั่งไม่ฟ้อง แล้วอย่าลืมนะว่าคดีที่เกี่ยวข้อง
กับเรื่องป่าไม้เนี่ย ถูกฟ้องกลับเยอะแยะไปหมดเจ้าหน้าที่
เนี่ย ใครผลีผลาม ไม่รัดกลุ่มเนี่ย ถูกฟ้องกลับเดี้ยงไปเยอะ
แล้วครับ เพราะว่าคนที่ไปถือครอง พื้นที่ป่ามากๆแบบนี้
ไม่ธรรมดา มีอิทธิฤทธิ์พอสมควร เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เนี่ย
ถูกฟ้องร้องถูกฟ้องกลับมาตั้งเยอะแยะแล้ว แล้วก็ลอง ให้
ตำรวจกับอายการสั่งไม่ฟ้องคดีคุณปารีนาสิครับ มันจะเกิด
อะไรขึ้น อย่างที่บอกหนึ่ง ที่ถูกดำเนินคดีมาแล้วติดคุก
ติดตารางแล้ว แล้วจะทำยังไง สอง ต่อไปถ้าคนทำผิดประเภทนี้
อีก ผู้บังคับใช้กฎหมาย อาจจะทำยังไง ฉะนั้น ผมจึงบอกคุณ
วีระสมความคิดว่าแหม่ข่าวนี้ ไม่น่าเป็นไปได้ ผมไม่เชื่อ
ว่าจะเป็นไปได้ผมไม่เชื่อว่าการจะอุ้มสอสอปารินาเพื่อไม่
ให้ติดคุกติดตารางเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีจะต้องแลกโดย
จะให้เกิดความเสียหายทางกระบวนการยุติธรรมถึงขนาดนั้น
ไม่น่าจะเป็นไปได้ มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ อ้าวส่วนเรื่อง
คดีของคุณวีระสมความคิด ที่ไปฟ้องพ่อของคุณปารีนา ทวี

ขอย้ำอีกทีนึงนะ ว่าพ่อของคุณปารีณาคือคุณทวี
ไกรคุบไม่ได้เป็นสอสอแล้วคุณวีระบอกว่าควรจะเร่งดำเนิน
การ เพราะว่าเมื่อไม่ได้เป็นสสไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครอง
เหมือนลูกสาว ฉะนั้นอย่าเอาคดีไปพ่วงกันไม่ใช่รอลูก
แล้วทำให้คดีของพ่อต้องช้าไปด้วย ทั้งหมดเนี่ย ขีดเส้น
ใต้บอกอีกทีว่า กำลังถูกจับตามอง จากสังคม ยืนยันอีกที
นึงว่ากฤษฎีกาตีความแล้วว่ายึดคืนแล้วหกร้อยแปดสิบสองไร่ ต้อง
ดำเนินคดีต่อยืนยันอีกทีนึงถ้าถ้าจะช่วยกัน โดยให้หา
ทางออกโดยให้สำนวนอ่อนหลักฐานไม่เพียงพอแล้วตำรวจสั่ง
ไม่ฟ้องอายการสั่งไม่ฟ้องไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะหลักฐาน
มันก็เห็นอยู่ชัดชัด เรื่องนี้เนี่ยมันโล่งโจ้งกลางแดดเลย
ครับ ผมคิดว่าใครกล้าทำเรื่องนี้ก็ลองดู ก็ลองดู ประชาชน
เขาจะคอยดูเรื่องนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ